ที่จังหวัดแพร่ค่ะก็ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มค่ะ
ผู้หญิงคนนึงเขาก็กลับมาที่ห้องพักของเขา
ก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะทำไมข้างห้องนี่คนอยู่กันเยอะจัง
ได้ยินเสียงคนคุยกันหลายคนมากเลยก็ยังว่าเอ้ยปกติห้องนี้เนี่ยอยู่คนเดียวนี่นะ
ก็ไม่ได้อะไรเข้าห้องนอนไปตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งโอ้โห
เจ้าหน้าที่มาเต็มข้างห้องเลยค่ะ
เพื่อนข้างห้องตายแล้วนะคะประเด็นคือคุณหมอเนี่ย
เขาบอกอ้าวแล้วเมื่อคืนนี้ใครคุยกันอะ
ที่ว่าเสียงดังเลยอ่ะหลายคนเลยอ่ะห้องเนี้ย
แต่นี่เขาตายแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักในพื้นที่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่นะคะ
ตำรวจสพเมืองแพร่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุจากยายของผู้ตายค่ะ
บอกว่ามาตามหาหลานสาวที่ห้องพัก
เพราะหัวหน้างานหลานเนี่ยโทรมาบอกติดต่อหลานไม่ได้หลานไม่ไปทำงาน
พอเคาะห้องเรียกหลานก็ไม่มีเสียงตอบรับ
เลยประสานตำรวจมาช่วยตรวจสอบเพราะกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีอะค่ะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงตรวจสอบดูเนี่ยก็ปรากฏว่า
ผู้ตายนางสาวเมลานีวัยยี่สิบปีเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะอยู่บนที่นอนค่ะ
ตรวจสอบภายในห้องพักไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายเลยนะคะ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวหรือเปล่า
ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมีเครื่องดื่มน้ำหวานแล้วก็หมาล่าปิ้งย่างอยู่ปลายเท้า
ข้าวของทรัพย์สินโทรศัพท์อยู่ครบทุกอย่างค่ะ
นายกระจ่างภัยสุขหัวหน้ารอปภของผู้ตายก็บอกว่า
เมื่อเช้าเห็นผู้ตายไม่มาทำงานพยายามโทรตามโทรหาเท่าไหร่ก็ไม่รับ
ก็แปลกใจเพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนขยันไม่เคยมีประวัติไม่ดีเลย
ก็เลยโทรไปหาคุณยายให้รู้ว่าเออเนี่ยติดต่อหลานไม่ได้นะ
พอมาหาที่ห้องพยายามเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีคนมาเปิดห้องไม่ได้มีเสียงตอบรับอะไรเลย
เลยประสานตำรวจมาเปิดห้องให้เนี่ยค่ะ ยายก็เล่านะคะบอกว่ายายเนี่ยเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่สองขวบ
หลังจากที่พ่อแม่ของหลานเสียชีวิตไป หลานเนี่ยยายเป็นคนส่งเสียจนเรียนจบปวส.
จริงหลานก็อยากจะเรียนต่อปตรีแหละแต่ยายบอกว่าเออหางานทำก่อนดี
ยายก็แก่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับหลานไปได้ถึงเมื่อไหร่
ตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวมาสมัครงานเป็นรอปภไปพลางก่อนละกัน
แล้วก็จะไปสมัครสอบปรายศนีย์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แหละ
กะว่ามีงานมั่นคงเมื่อไหร่ก็จะเรียนต่อปริญญาตรีก็ไม่คิดเลยว่าหลานจะมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ระหว่างที่รถกู้ภัยจะมารับร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล

เขาก็เล่าบอกเมื่อคืนนี้เลิกงานมาสี่ทุ่ม
เนี่ย ห้องนี้คุยกันลืมเลย อยู่กันหลายคนเลยอะ เหมือนมีคนอยู่นักเอง
เจ้าหน้าที่บอกแหม่ขนลุกเหมือนกันนะ
เพราะเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าเสียชีวิตมาเนี่ยแปดถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็คือผู้ตายก็อยู่ในห้องคนเดียวอะแล้วไปได้ยินใครคุยกันในห้องหลายคน
อาจจะเป็นห้องฝั่งทางขวาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคนละฝั่งอะไรอย่างนี้ไหม
ส่วนเรื่องการเสียชีวิตมันก็ขึ้นอยู่กับการสภาพศพ
สภาพอากาศอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ